เราไปตามมาให้นะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
หลังจากเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่หน้าห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
พาผู้ป่วยโควิดสิบเก้ามาส่งเนี่ยใส่กันนัวเลย
กับทางเจ้าหน้าที่ที่เป็นเวรเปรย์ของโรงพยาบาล ใช่ค่ะ

ฮะใส่กันไม่ยั้งเลยครับ คือที่เหลือมาห้ามนะ
เวรเปรย์ก็เสื้อสีขาวเนี่ยครับมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหนี่ฮะ
คือเมื่อวานตามรายงานข่าวเบื้องต้นบอกว่าทางกู้ภัยเนี่ย
เขาพาผู้ป่วยโควิดสิบเก้ามาส่ง
เถียงกันไปเถียงกันมาก็เลยซัดกันเลยนะครับ
ต่างฝ่ายต่างก็ไปแจ้งความด้วย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ

หลังจากที่มีเรื่องมีราวกันเนี่ยฮะ
ก็มีคนที่มาห้ามมาแยกนะครับ
ทางฝั่งกู้ภัยเองส่งผู้ป่วยเสร็จ

วันนี้ทางโรงพยาบาลได้ออกมาแถลงชี้แจงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
นายแพทย์ปฏิวัติวงงามท่านเป็นรองภูมิในการโรงพยาบาลสมุทรปราการ
บอกว่าไปตรวจสอบแล้วนะเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ย
ได้เรียกเจ้าหน้าที่เวรเปรย์ที่อยู่ในคลิปมาสอบถามข้อเท็จจริงแล้ว
ซึ่งเจ้าหน้าที่เวรเปรย์คนนี้ยอมรับว่าก่อเหตุแบบนั้นจริง ตามคลิปเลย ค่ะ
บอกว่าวันนั้นน่ะโมโหเจ้าหน้าที่กู้ภัยของเทศบาลตำบลบางเมือง
พาผู้ป่วยโควิดมาส่ง พอมาถึงกู้ภัยบอกว่าให้พาคนไข้เข้าไปหน่อย
เพราะไม่รู้ว่าต้องเอาไปส่งจุดไหนเวรเปรย์คนที่อยู่ในคลิปก็เลยบอกไปว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ต้องพาผู้ป่วยเนี่ยเข้าไปส่งนะ
คือทีแรกเนี่ยเขาก็เถียงอะไรกันด้วยแล้วก็คือกู้ภัยบอกอาจจะไปส่งก็ได้
แต่ว่ามันก็ต้องบอกทางนะคือเขาไม่รู้ไงว่าต้องไปส่งห้องไหนหรือ
ซ้ายเลี้ยวขวาอะไรยังไงมีปากเสียงกันแล้วก็ชกต่อยกัน
หลังตรวจสอบข้อเท็จจริงทราบแบบนี้เนี่ยไปตรวจสอบประวัติ
พนักงานเวรเปรย์คนนี้โอ้โหคือมีพฤติกรรมลักษณะใจร้อน
คุมสติอารมณ์ไม่ได้ก่อเหตุลักษณะแบบนี้อยู่หลายครั้ง
ก็เลยลงโทษก็คือย้ายงานเลยนะ ให้ไปอยู่ในจุดที่ไม่ต้องเกี่ยวข้องกับการบริการรับส่งผู้ป่วยอะไรเลย
สั่งลดเงินเดือนด้วยลงโทษแล้วนะฮะตัดค่าทำงานล่วงเวลาด้วยนะครับ
แล้วถ้ายังก่อเหตุซ้ำอีกในครั้งหน้าเนี่ยจะถูกโทษสถานหนักคือไล่ออก
ก็เขาก็ยอมรับว่าผิดผิดจริงนะครับผิดจริงที่ลงไม้ลงมือ
ก็คือความไม่เข้าใจในการคุยกันมากกว่าครับ ในการแบ่งหน้าที่ในการเกี่ยงกันอะไรประมาณนี้นะครับ
แต่นั่นก็มันมันก็ไม่น่าจะเป็นสาเหตุใช่ไหมครับ มันไม่น่าจะเป็นสาเหตุให้ถึงกับต้องลงไม้ลงมือกันครับ
ถ้าบทลงโทษสูงสุดคงต้องให้ออกครับ ถ้าถ้ามีความผิดจริงเพราะว่า เรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะดูเป็นเรื่องการทะเลาะกันเพียงเล็กน้อยเนี่ย
แต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องของการ ควบคุมอารมณ์นะครับเป็นการควบคุมอารมณ์เป็นการควบคุมความโกรธ
ซึ่งถ้าควบคุมไม่ได้สถานการณ์มันอาจจะรุนแรงกว่านี้เพราะฉะนั้นถ้าหน้างานตรงนี้ยังควบคุมอารมณ์ไม่ได้เนี่ย
ก็คงไม่เหมาะที่จะปฏิบัติงานอยู่ในส่วนนี้ครับ
ส่วนทางกู้ภัยในคลิปเนี่ยเราสอบถามไป บอกว่าตอนนี้ทางคดีก็แจ้งความแล้ว
ส่วนเรื่องทางต้นสังกัดก็ชี้แจงให้กับผู้บังคับบัญชารับทราบไปแล้วว่าวันนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
เราถามไปยังประหลัดเทศบาลบางเมืองนะครับ ท่านอิทธิชัยชูเรนูนะฮะ
บอกว่าทางเทศบาลเองเรื่องนี้ก็ไม่ได้ติดใจนะแล้วไม่ได้หมายความว่าทางเทศบาลจะต้องมีปัญหาอะไรกับโรงพยาบาล
เพราะเป็นเรื่องส่วนบุคคลโดยเฉพาะเวรเปรย์คนนั้นนะครับ
คือทางเทศบาลเนี่ยจะมีศูนย์แรกรับผู้ป่วยโควิดอยู่หลายตำบลหลายอำเภอในพื้นที่สมุทรปราการนะครับ
เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีการทำงานประสานกันทุกหน่วยอยู่แล้วเรื่องนี้ไม่ใช่ว่าเป็นความผิดของใครนะ
แต่เปรียบเทียบว่าหากเปรียบเวรเปรย์เป็นเจ้าของบ้าน กู้ภัยเนี่ยเขามาจากหลายที่หลายจุด ที่เขาต้องพาผู้ป่วยมาส่งเนี่ย
เปรย์ก็คงจะต้องช่วยหน่อยล่ะบอกว่าไปทางนั้นทางนี้พาไปส่งอำนวยความสะดวกอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยครับ
เจ้าที่ที่มอบหมายเนี่ยเป็นพนักงานดับเพลิงนะฮะ แต่ว่าเวรพักนะครับอันนี้สำคัญฮะเวรพัก พอดีมีความรู้เรื่อง จิตอาสาเรื่องของการส่งต่อผู้ป่วย
เคยเป็นกู้ภัยมาก่อนนะฮะพอมีความเข้าใจ เราก็เอาคนเหล่านี้มาช่วยงานกันนะครับและที่ตักไม่มีนะฮะก็เป็นพนักงานดับเพลิงในปกติ นะครับ
มีหน้าที่พ่นฆ่าเชื้อดูแลคนป่วยนะครับ รับส่งผู้ป่วยในเวลาปกตินะฮะแต่เวลาพักในเวลาเวียนพักเนี่ยนะครับก็ไปช่วยงานที่ศูนย์ ซี ไอ
ดังนั้นเมื่อเขาเข้าใจว่าไปส่งพอไปส่งปุ๊บเนี่ยความเข้าใจของคนส่ง
ปกติหน้าที่หลักคือดับเพลิงนะฮะกู้ภัยชุดนี้แต่มาช่วยเนี่ยในเชิงจิตอาสาช่วยเหลือเรื่องของโควิด สิบเก้า
ไม่ได้มีปัญหาระหว่างหน่วยงานนะฮะมันเป็นเรื่องของส่วนบุคคลตรงนี้
จริงแล้วทั้งหมดทั้งมวลทุกภาคส่วนก็ต้องช่วยกันเนอะ
มันคือการช่วยเหลือประชาชนมันคืองานจิตอาสาโดยแท้จริงอะนะคะ